แตกตื่นกันทั้งจังหวัดเลยค่ะ
เขาบอกว่าไปเจอลูกระเบิดคล้ายกับลักษณะคือระเบิดลูกเกลี้ยง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นพอมันเป็นแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้านี้สดค่ะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีนะคะได้รับแจ้งจากประชาชนบอกว่า
พบระเบิดลูกเกลี้ยงหนึ่งลูกมันตั้งอยู่บนถนนวิบูรณธรรมรักษ์
ตรงข้ามกับบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชนบุรี
ซึ่งมันเป็นบ้านพักของนายสมควรอังคณาวิน
เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรีนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมันคล้ายนะ
มันคล้ายระเบิดลูกเกลี้ยงจริงสีเขียวขี้ม้าขนาดเล็กเท่ากำปั้นนะคะคุณ
ก็เลยสิ่งที่ทำเนี่ยก็เลยนำยางรถแบบนี้ค่ะมาวางครอบเอาไว้
ประชาชนก็แฮกันไปดูเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เราไปสอบถามตำรวจร้อยตำรวจเอกภัยโรธสร้อยจิต
เป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบรามโรงพักเมืองชนบุรีบอกว่า
หลังจากที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วแน่นอนนะคะว่าตำรวจเอง
เขาก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิด
สิ่งที่ตำรวจทำได้คือเอายางรถไปวางครอบไว้แบบนั้น
แล้วก็กันให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากรัศมี
ต่อมาค่ะไม่แน่ใจนะคะว่าคนคนนี้ที่กำลังจะเล่าถึง
ชื่อว่านางสาวตวงทิพย์ ภาวสิทธิ์ชัยกิจ
เป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลหนองไม้แดง
มาประสบเหตุการณ์พอดีก็เลยเข้ามาดู
มาดูระเบิดแล้วก็มีการตั้งข้อสันนิษฐาน
ข้อสังเกตว่าวัตถุนี้มันน่าจะเป็นระเบิดปลอม
แล้วคุณหาเนี่ย เข้าไปใกล้ๆไปดูใกล้ๆกล้ามาก
แล้วก็หยิบขึ้นมาดูค่ะโอ้ยชาวบ้านก็ยิ่งแตกตื่นกันใหญ่เลย
หยิบดูซ้ายดูขวาทีนี้คุณตวงทิพย์พยายามชี้ให้ดู
ด้านบนเนี่ยมันมีช่องหัวแก๊สส่วนด้านล่างมันมีรูสำหรับเติมแก๊ส
เขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่นี่เห็นไหมมันไม่ใช่อะ
คุณคะเฉลยตอนท้าย ตอนท้ายมันคืออะไร หยิบขึ้นมาด้วยเหรอฮะ
มันคืออะไรครับ ไฟแชค มันคือไฟแชค ไฟแชคที่เขาทำคล้ายระเบิดอะ
แตกตื่นกันทั้งเมือง แตกตื่นกันทั้งจังหวัดชนบุรีเลยนะคะ
สุดท้ายมันคือไฟแชคเท่านั้นค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
ว่าใครเป็นคนนำมาวางไว้ให้แตกตื่นแบบนี้
แต่ที่แน่คุณตวงทิพย์บอกว่ามันมีเลขอยู่นะ
มันมีเลขที่สลักอยู่คุณช่วยดูหน่อย
เนี่ยเลขอะไรอะเขาจะเอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่

สรุปว่าเป็นไฟแชคนะฮะไม่ใช่ระเบิดจริงนะครับ